ก็ ดูที่ฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ทางกรกฐเองก็กำลังหารือนะครับ
กับทางทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเกี่ยวกับครับ
เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันซีเกม
โดยบอกว่าตั้งเป้าที่จะทวงแชมป์ซีเกมกลับมาให้ได้นะครับ
ก็เรื่องนี้เองก็ถือว่าอยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ
เพราะว่าสี่เกมครั้งที่แล้วเองก็ตกรอบแรกด้วยนะครับ
ล่าสุดทางนายประชุมบุญเทียมแล้วก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
มีนายพาทิศมาร่วมประชุมกันนะครับ
พูดถึงความพร้อมในการส่งทีมไปแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ทางนายประชุมก็กล่าวว่าการหารือเป็นการรับฟังปัญหาและอุปสรรคของการเตรียมทีมฟุตบอลชาย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
โดยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็พร้อมที่จะสนับสนุนแนวทางการทำงานของสมาคมฟุตบอลอย่างเต็มที่ในทุกๆด้านนะครับ
เพื่อเป้าหมายเหรียญทองในซีเกมครั้งที่จะถึงนี้นะครับ

เลขาธิการสมาคมฟุตบอลก็ได้เตรียมหาลือกับทีมงานเพื่อกำหนดแนวทางที่ชัดเจน
ในการร่วมกันพัฒนาทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งอย่างยั่งยืนเช่นกันนะครับ
ผลงานของทีมชาติไทยในซีเกมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ทำได้น่าผิดหวังนะครับ เมื่อเป็นอันดับสามของกลุ่ม บี ต้องตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายครับ
ของลีกให้เร็วขึ้นจาก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ

หรือว่ายี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ
ล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็พูดถึงการปรับโปรแกรมไทยลีกว่าที่หารือกับทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมก็เห็นว่าการขยับโปรแกรมฟุตบอลลีกเนี่ยอาจจะเกิดปัญหา
แล้วก็เมื่อเลื่อนไปแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าสโมสรจะปล่อยตัวนักเตะมาไหม
เพราะว่ามันไม่ได้ตรงกับฟีฟาเดย์บิ๊กออสก็เลยประสานงานกับสโมสรต่างนะครับ
ถึงการขอให้สโมสรปล่อยตัวนักเตะที่อยู่ในข่ายมาช่วยทีมชาติ
ซึ่งสโมสรก็ยินดีจะให้ความร่วมมือกับทีมชาติไทย
ดังนั้นโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยจะไม่ขยับก็เป็นไปตามเดิมแหละครับ
แต่สโมสรที่มีนักเตะติดทีมชาติเนี่ยเขาบอกว่ายินดีจะปล่อยมาซ้อมกับทีมชาติ
ซึ่งต้องขอขอบคุณสโมสรต้นสังกัดในความร่วมมือครั้งนี้ด้วยครับ